สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ฝนตกหนักเหลือเกินและจะเป็นแบบนี้ไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
พื้นที่ที่ฝนตกหนักมากที่สุดก็คือพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าช่วงนี้ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
หลายพื้นที่มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันค่ะ
ฝนเนี่ยจะตกร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดใดที่มีฝนตกหนักระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
พื้นที่รุ่มควรยกของมีค่าไว้บนพื้นที่สูงค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงนี้ฝนค่อนข้างเยอะ
ตกกระจายตัวร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนตกหนักต้องระวังภัยจากน้ำ
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งค่ะคุณผู้ชมร้อยละ
ของพื้นที่ถึงแม้ฝนจะลดลงบ้างนะคะ
แต่มวลน้ำจากฝนที่ค้างเก่าเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม
ขยายวงกว้างทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฟ้ายังเต็มไปด้วยเมฆอุ้มฝนเน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำร้อยละสี่สิบ
ของพื้นที่อุณหภูมิสบายค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ